ไปขอโชคขอลาบจากหลักกิโลจ้า

จะบอกว่าสุรินไปบ่อยแต่เนี่ยจุดใหม่

หลักกิโลตรงนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเขาเรียกว่าหลักกิโลเฮียนนะคะ
เขาถูกรางวัลกันไปเขาก็เลยกลับมาขอโชคขอลาบที่นี่กัน
หลักกิโลที่นี่ชื่อว่าหลักกิโลยายนีตาเกาะ
อยู่บนถนนเส้นลำดวนศรีขอรภูมิกิโลเมตรที่สิบเก้า
คือปกติเราจะไม่ได้เล่าหลักกิโลตรงนี้

ชาวบ้านเขาได้โชคได้ลาบมาหลายงวดแล้ว

ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่านี่แหละหลักกิโลตรงนี้เฮียนแรงมาก
ส่วนที่มาของชื่อหลักกิโลยายนีตาเกาะเนี่ยนะคะมาจากร่างทรงค่ะ
เขามาทำพิธีแล้วก็บอกว่าผีเจ้าที่ตรงนี้ไม่ไปผุดไปเกิดนะ
ชื่อว่ายายมีกับผีตะเกาะ
สองผัวเมียสร้างบ้านอยู่หลังหลักกิโลเมตรแห่งนี้
รอให้โชคกับลูกหลานอยู่
วันนี้ร่างทรงค่ะกลับมาทำพิธีสื่อสารนั่งสมาธิอยู่แบบนี้นะ
เพื่อจะสื่อสารกับยายนีและตา

ไม่ใช่โมโหร่างทรงเวลาจะเข้าอะ

ร่างทรงก็เหมือนว่าสื่อสารกับผียายนีผีตาเกาะแล้ว
ก็ได้มีการเขียนอะไรบางอย่างใส่ลงในสมุด
เพื่อเป็นแนวทางให้กับลูกหลาน
ได้เก็บไปลุ้นในงวดถัดไป

ที่ออกมามันจะตรงใจเราไหม

ลงไปแล้วอันนี้แถลงไปแล้ว

เอ้าอันนี้เป็นแนวทางที่ชาวบ้านเขาคุยกันค่ะ

ใครจะลอกการบ้านคิดดีๆย้ำตรงนี้คิดดีๆเคยลอกเพื่อนแล้วมันผิดไหมล่ะ มันเจ็บใจนะ เออ เคย บางที

ทางแบบนี้ระวังรถกันด้วยนะ
นี่เป็นหลักกิโลเมตรจริงด้วยใช่ไหม ผูก ใช่มันอยู่ข้างทางเลยไง